เรื่องของการกินเจหลายคน ก็เชื่อว่ามันเป็นการชำระล้างจิตใจแล้วตอนนี้ก็เริ่มกันแล้วใช่ไหมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยเขาจัดขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเลยครับ ค่ะ
ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทางภาคใต้เขาเลยนะอย่างที่ภูเก็ตเขาก็จัดใหญ่ใช่ไหม

อย่างที่เห็นนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นสารเจ้าชื่อดัง
ปีนี้เขาจัดขบวนแห่เจ้าที่เจ้าทาง
ปฏิหารสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานและผู้ที่พบเห็น
เขาบอกนะว่าขบวนของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยขบวนเอ็งกอ
ขบวนสิงโตขบวนมังกรและตามด้วยขบวนร่างทรงเทพเจ้าต่าง
ถามว่ามีเทพอะไรบ้างอะ มาหมด

เทพชื่อดังก็ต้องมากันหมดละงานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าเฮ่งเจียองค์เจ้าแม่กวนอิมและองค์เทพอีกมากมาย
โอ้โหเป็นงานใหญ่รวมตัวจริง
แต่ละองค์แน่นอนฮะต้องแสดงอิทธิฤทธปฏิหารกันหน่อย

มันเป็นการแสดงอิทธิปฏิหารและส่วนหนึ่งก็เป็นความสามารถ
เฉพาะตัวนะน้องหนูปิดเทอมดูอยู่
อย่าไปทำตามอย่าไปเรียนแบบมันเป็นความเชื่อของเขานะคุณผู้ชมนะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งการละเล่นเขาบอกว่าเป็นการเล่นแบบเล่นต่อตัว
เรียกได้ว่าไปตามที่ต่างก็ต้องมีการโชว์ใช่ไหมล่ะ

มีลูกศิษย์มาเล่นต่อตัวด้วยเขาบอกว่าต้องใช้ความชำนาญใช้ความสามารถ
และจุดประทัดตามทางไปแบบนี้ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
เขาบอกว่าขบวนนี้ยาวตั้งสิบกิโลเมตรนะ

นี่โอ้โหคือต่อตัวคือมาเป็นแบบแถวอย่างนี้
แล้วกระโดดใส่เข้าไปในกองประทัดครับ

โอ้โหอย่าไปทำตามนะคุณผู้ชมมันอันตราย
อะเห็นแบบนี้แล้วเป็นเรื่องความเชื่อนะ
เขาทำแบบนี้มันเป็นงานใหญ่ประจำปีอยู่แล้ว
แล้วเรื่องของการกินเจก็ถือว่าเป็นเรื่องของการชำระล้างจิตใจให้สะอาด
ทานผักงดเนื้อสัตว์ในช่วงนี้ครับ
อีกที่หนึ่งก็โด่งดังไม่แพ้กัน
ภูเก็ต ใช่แล้วภูเก็ตเนี่ยเขารวมตัวกันแห่อิ้วเก้งนะคะ ใช่ไหมล่ะ
เรียกว่าฝนตกยังไงก็ไม่หวั่นเลยค่ะ
ฝนตกลงมาท่ามกลางขบวนแห่เนี่ยนะคะ
แต่ใดก็ไม่ไม่หวั่นค่ะแม้ฝนจะตกหนักขนาดไหน ประชาชนเขาก็ร่วมกันสืบทอดประเพณีนี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ สบาย
เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตด้วยการแห่พระรอบเมือง
หรือภาษาจีนหรือคำที่เราคุ้นกันคืออิ้วเก้ง

ประกอบพิธีอันเชิญควันทูบควันเทียนที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินกลับมายังอาม
ตอนนั้นฝนตกลงมาค่ะแต่พิธีก็ต้องทำเลิกงามยามดีก็ต้องไปล่ะค่ะ
ในขบวนแห่นอกจากจะมีขบวนธงและป้ายนำขบวนเกี้ยวหามรูปพระหรือเสลี่ยงเล็กๆต่างๆนานาแล้วนะคะ
ยังมีม้าทรง ม้าทรงทั้งชายและหญิงที่เขาใช้อาวุธเนี่ยทิ่มแทงตามร่างกายอะค่ะ
เขาก็เชื่อกันว่าม้าทรงนี่แหละจะรับเคราะห์แทนผู้ที่ร่วมประเพณีกินเจ
ก็ถึงบอกไงว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัว

พอทำพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปยังอาม
ตามบ้านเรือนจะมีการตั้งโต๊ะบูชารับองค์พระแล้วก็จุดประทัดต้อนรับเป็นระยะระยะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในบ้านไหนครอบครัวใหญ่ก็ตั้งโต๊ะรับใหญ่หน่อย
ม้าทรงก็จะมาให้พรเดินกันไปแบบนี้ทั่วทั้งเมือง
เป็นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยแล้วก็เชื่อว่าชาวไทยเชื้อสายจีนหลายคนตั้งตารอคอย
ไม่ค่อยคุ้นที่ว่าฝนมันตก
ช่วงนี้ก็ยังมีฝนอยู่ทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับ